ช่วงวันหยุดนี่แต่วันเสาร์นี้ต้องบอกว่าข่าวสารไม่เงียบเลยนะฮะ แน่นเลยค่ะ
นัดกันไว้ สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ
หลังจากที่เริ่มเข้าพื้นที่มาตอนประมาณสิบเจ็ดนาฬิกาเนี่ย
มันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นต่อเนื่องเป็นระยะนะครับ

ตอนนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐอยู่ในพื้นที่ท้องสนามหลวง
จะรายงานสดเข้ามานะครับคุณศักดิ์สิทธิ์ครับ สถานการณ์การชุมนุมที่บริเวณท้องสนามหลวงแล้วก็บริเว
เชิงสะพานพระปิ่นเกล้าขณะนี้เริ่มตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่ายังคงมีเสียงระเบิดเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องถ้าเรานับวันนี้ตั้งแต่การชุมนุมช่วงเย็นแล้วก็มีการประทะกันเสียงระเบิด
ดังมากกว่า ยี่สิบ นัดแล้วนะครับคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมดูภาพล่าสุดขณะนี้ที่บริเวณเชิงสะพานพระปิ่นเกล้านะครับจะเห็นว่าเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนคุณผู้ชมครับ เสียงระเบิดเกิดขึ้นอีกแล้วนะฮะดังสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับ
อยู่บริเวณน่าจะแถวฝั่ง

ซึ่งมีการควบคุมเดี๋ยวมีนี่ครับคุณผู้ชม
เสียงคล้ายกับระเบิดเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ
ดังแบบนี้ต่อเนื่องเรื่อย
มีการโยนเข้าไปฝั่งเจ้าหน้าที่ที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้
ทางเจ้าหน้าที่ก็มีการยิงนะฮะเป็นกระสุนยาง
ใส่ไปทางฝั่งผู้ชุมนุมอย่างต่อเนื่องด้วยก็จะเห็นว่าผู้ชุมนุมเนี่ยนะคุณผู้ชม
มีการหมอบอยู่บริเวณถนนนะฮะแล้วก็มีการนำป้ายมากั้นเอาไว้
แล้วก็เมื่อสักครู่ที่ผ่านมามีการยิงแก๊สน้ำตาใส่กลุ่มผู้ชุมนุมด้วย
นี่เป็นสถานการณ์ล่าสุดขณะนี้ช่วงประมาณสองทุ่มสิบเจ็ดนาทีนะครับ
มีการ โยน วัตถุบางอย่างอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ สถานการณ์ตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆนะครับ
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราย้อนไปช่วงเวลาประมาณสิบแปดนาฬิกาสิบเจ็ดนาฬิกากว่าเนี่ยนะครับ
มีการ ฉีดน้ำของทางเจ้าหน้าที่
หลังจากที่กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยมีการนำเชือกนะครับไปมัดกับตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็ดึงจนล้มลงมาหนึ่งตู้
แล้วก็มีการดึงอีกหนึ่งตู้เพื่อเปิดทางหลังจากเปิดทางได้แล้วนะครับ
กลุ่มผู้ชุมนุมพยายามที่จะเข้าไปด้านในแต่ทางเจ้าหน้าที่ควบคุมฝุงชนได้มีการประกาศอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
ถ้าเกิดเข้ามาก็จะมีการฉีดน้ำแล้วก็มีการฉีดน้ำใส่กลุ่มผู้ชุมนุมกลับ
แล้วก็มีการประทะกันอยู่สักระยะหนึ่งหลังจากนั้นนะครับ
ช่วงเวลาประมาณสิบแปดนาฬิกากว่าเนี่ยนะครับ
ก็มีชุดควบคุมฝุงชนนะครับเข้ามากระชับพื้นที่
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านถนนบริเวณราชดำเนินใน จุดที่มีการวางตู้คอนเทนเนอร์นะครับ
บริเวณพระแม่ธรณีบีบมวยผม แล้วก็มีทางฝั่งถนนราชดำเนินนอก
ราชดำเนินบริเวณ ทางไป สี่แยกคอกวัวนะครับ
แล้วก็มีการกระชับพื้นที่เข้ามาเรื่อยแล้วก็มีการดันสื่อมวลชนออก
ตอนนี้มีเสียงดังคล้ายวัตถุระเบิดเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับเสียงค่อนข้างดังเลยทีเดียว
เรานับวันนี้เนี่ยจะเกือบสามสิบนัดแล้วนะครับคุณผู้ชมมากกว่ายี่สิบจะสามสิบแล้ว
แล้วก็ตอนนี้บรรยากาศตรงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าตึงเครียดจริงเพราะว่ากลุ่มมวลชนก็ยังคงตรึงกำลังอยู่
นั่งกันอยู่ตรงนี้นะครับนั่งกันอยู่กลุ่มหนึ่ง
แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยตอนนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ามีมากกว่า สี่ถึงห้าถึงหก กองร้อยมากจริงๆวันนี้นะฮะ
แล้วก็ทางนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้ามาบริเวณท้องสนามหลวงที่กลุ่มสื่อมวลชนยืนอยู่ด้วยนะครับ
เพราะว่ามีการประกาศอยู่ตลอดเวลาว่าให้สื่อมวลชนเนี่ยนะครับถอยห่างถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้ก็จะมีการจับด้วยแล้วก็มีการกันพื้นที่อยู่ตลอดเวลาบอกสื่อมวลชนไม่ให้เข้าใกล้เพราะว่าจะมีการกระชับพื้นที่อยู่ตลอด
อันนี้ก็เป็นการกระชับพื้นที่อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ นี่เป็นภาพตอนนี้ที่เราเห็นตอนนี้คือมีเฉพาะสื่อมวลชนจริงๆเพราะว่ากลุ่มมวลชนเนี่ยได้ออกจากพื้นที่ไปเกือบจะหมดแล้วแล้วก็มีบางส่วนที่อยู่บริเวณเชิงสะพานพระปิ่นเกล้าที่มีการปักหลักนั่งกันอยู่ตรงนี้
วันนี้เป็นภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี้ค่อนข้างที่จะเหตุการณ์ค่อนข้างที่จะตึงเครียดจริงๆนะครับทั้งมีทั้งฉีดน้ำมีผสมคล้ายๆกับแก๊สน้ำตามีเป็นแก๊สไข่เน่า ด้วยนะครับแล้วก็ได้กลิ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะฉุนแล้วก็แรงรวมไปถึงมีเสียงวัตถุคล้ายระเบิดเนี่ยนะครับน่าจะเป็นระเบิดปิงปองหลายนัด

ของทางเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับโล่นี้ก็จะคอย ยิงเป็นระยะระยะหากมีกลุ่มมวลชนเนี่ยปาวัตถุหรือว่าโยนสิ่งของอะไรเข้ามาก็จะมีการยิงตอบโต้กันอยู่แบบนี้ซึ่งสถานการณ์ที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้นะครับอยู่กันประมาณสักเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่มีการกระชับเข้ามา ประชิดหน้ากันทั้งสองฝั่งเนี่ย มีการทิ้งระยะกันประมาณสัก หนึ่งร้อยเมตรนะฮะต่างคนต่างอยู่จุดของตัวเอง

เลยนะครับนี่เป็นภาพล่าสุดขณะนี้ยิงรัวเลยนะครับทางกลุ่มผู้ชุมนุมก็มีการนำเลเซอร์ ยิงไปยังเจ้าหน้าที่ชุดขอฝอนั้นด้วย
นี่เป็นภาพเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาก็จะมีการยิงกระสุนยางแบบนี้เป็นระยะระยะนะครับ แล้วก็มีการประกาศจากเจ้าหน้าที่ให้มวลชนถอยออกไป
ตอนนี้ก็ยังคงตึงกำลังกันอยู่แบบนี้สถานการณ์ก็ตึงเครียดจริงนะครับ
คุณผู้ชมดูภาพสดขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่มีการใช้กระสุนยางยิงไปที่กลุ่มผู้ชุมนุมที่
ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย มีการนำแผงเหล็กมาตั้งแล้วก็มีการนำป้ายต่างต่างเนี่ย
มาตั้งเพื่อเป็นโล่ ป้องกันไม่ให้กระสุนยางเนี่ยเข้าตัวและ
นะคุณผู้ชมยังยิงต่อเนื่องนะฮะ ยังยิงต่อเนื่อง
ผู้ชุมนุมก็ร้องโหนะครับพอเจ้าหน้าที่ยิงกลุ่มผู้ชุมนุมก็ร้องโห
แล้วก็มีการยิงเลเซอร์ใส่ไปยังเจ้าหน้าที่ด้วย นี่นะครับ
เลเซอร์สีเขียวสีฟ้านี้นะครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศล่าสุดขนาดนี้ที่
เชิงสะพานพระปิ่นเก้าแล้วก็จะเห็นว่ามีการตรึงกำลังเข้ามาอีกของทางเจ้าหน้าที่
เป็นโล่สีดำนะครับโล่ทึบนะครับแล้วก็มีการยืน
ชิดกันอีกรอบหนึ่ง
เป็นภาพบรรยากาศล่าสุดขณะนี้นะครับคุณผู้ชมครับยังคงตรึงกำลังกันอยู่แบบนี้หากมีสถานการณ์ที่รุนแรงหรือว่า เป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวเราจะกลับรายงานให้คุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่เป็นบรรยากาศล่าสุดขณะนี้ศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากท้องสนามหลวง
ขอบคุณครับคุณศักดิ์สิทธิ์ครับสถานการณ์ในขณะนี้ก็คือตำรวจเนี่ยได้แจ้งให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมรีเดมทั้งหมดเนี่ยออก จากพื้นที่ท้องสนามหลวง นะฮะแล้วก็พยายามกระชับพื้นที่เคลียร์พื้นที่ทั้งหมดนะฮะ ก็ต้องรู้ว่าสถานการณ์จะสิ้นสุดตอนไหนนะครับเดิมกลุ่มรีเดมได้นัดหมายชุมนุมวันนี้ที่ท้องสนามหลวงบอกว่าจะมาช่วง สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่ค่ะ อืมค่ะ สิบเอ็ดนาฬิกา นะฮะพอมาถึง ค่ะ
เรื่องของการนำแนวกั้นต่างของเจ้าหน้าที่ออกจากพื้นที่ในจุด
วันนี้ที่นัดหมายไว้เนี่ยกลุ่มรีเดมบอกว่ามาแบบไม่มีแกนนำนะครับต้องการมาพับจรวดกระดาษ เพื่อส่งข้อเรียกร้องในการเรียกร้องให้ปล่อยตัวเพื่อนๆของเขาที่เป็น แกนนำผู้ชุมนุมหรือผู้ชุมนุมคนต่างๆที่ถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำ โดยไม่ได้รับการประกันตัว อืม ค่ะค่ะ
แล้วก็จะมีภาพลักษณะแบบนี้ออกมา พอมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น
ตำรวจสนชนะสงครามเจ้าของพื้นที่เนี่ย
ไปแจ้งกับผู้ชุมนุมอ่านประกาศผ่านเครื่องขยายเสียง
ว่าห้ามชุมนุมในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล ค่ะ
โดยอาศัยอำนาจตามพรกรฉุกเฉินและพรบควบคุมโรคติดต่อ
แล้วก็เป็นภาพอย่างที่คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐได้รายงานมาเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ค่ะ
ก็มีเสียงดังคล้ายระเบิดหรือมีลักษณะของการฉีดน้ำ
หรือว่ามีการยิงอะไรออกมาอย่างเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
เป็นระยะต่อเนื่องมาจนถึงขณะนี้
เดี๋ยวสถานการณ์ต่างคุณศักดิ์สิทธิ์ยังอยู่ในพื้นที่นะครับ
เดี๋ยวเราก็จะทิ้งภาพที่มุมจอให้ท่านดูด้วยนะครับ